ตอนนี้ชาวพยาวเองก็ยังมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะหรือทำไม
หรือพระตำหนักกว้านพยาวหรือว่าอาคารประทับหลังที่หนึ่ง
ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนานี
ครั้งเสด็จพระราชดำเนินมายังสถานีประมงพยาว
ก็กลายเป็นคำถามของคนพยาวว่าทำไมถึงต้องมีเหตุการณ์ในการรื้อนี้
ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวพร้อมเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วน

ก็ถือว่าเป็นข่าวสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านและประชาชนในจังหวัดนะครับ
หลังพบว่าพระตำหนักกว้านพยาวภายในศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด
เขตหนึ่งพยาวกรมประมงถูกลื้อถอนออกทั้งหมดเรียบร้อยเกลี้ยงแบบนี้เลยนะครับ
สภาพเป็นอย่างที่เห็นถูกเผยแพร่ภาพลงในโลกโซเชียล
หลายคนตั้งคำถามว่าเพราะอะไรถึงต้องลื้อถอนอาคารประทับ
หลังที่หนึ่งของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนานี
เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานีประมงพยาว
พร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมปี สองพันห้าร้อยเอ็ด นะครับ
ด้านของทางผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว

ผู้ว่ามาพร้อมกับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ในอำเภอเมืองพยาวแล้วก็เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัย
ระบุว่าอาคารประทับหลังที่๑และหลังที่สอง
เคยปรับปรุงแล้วก็เคยถูกลื้อถอน

แล้วก็ได้ทำการก่อสร้างขึ้นมาทดแทน
ใกล้เคียงกับสภาพเดิมนะครับ

ก่อนหน้าที่จะลื้อเนื่องจากถูกปลวก
แทะกินจนถึงโครงสร้างแล้ว
ภายในผูกร่อนถึงฐานรากเลยนะฮะ

ต้องปิดให้เข้าชมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เนื่องจากเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
และที่ผ่านมานะครับเคยซ่อมแซมเฉพาะจุดไปแล้ว
ภายในและภายนอกหลายต่อหลายครั้ง
แต่ท้ายที่สุดไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทั้งหมด
จึงได้มีการเสนอขอปรับปรุงใหม่โดยการรื้อแบบนี้นะครับ
การเสนอปรับปรุงใหม่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย

จากจังหวัดจำนวน สิบสอง ล้านบาท
ปรับปรุงอาคารประทับหลังที่๑
ภายในระยะเวลาการก่อสร้าง๑ปี
ตามแบบแปลนโครงสร้างเดิมทั้งหมด
ที่มีการดำเนินการตามระเบียบทุกประการ
การแต่งตั้งคณะกรรมการจัดเก็บของใช้ส่วนพระองค์

ที่มีการทำบัญชีจัดเก็บอย่างถูกต้องและละเอียดยิบ
ทั้งนี้หากประชาชนต้องการทราบรายละเอียด

ตอนนี้ได้มอบหมายให้กับนายอำเภอเมืองพยาว

ที่กำลังก่อสร้างใหม่ในแบบแปลนเดิม

ไปติดตั้งไว้ให้ได้ดูกันอย่างชัดเจนแล้วนะครับ
สรุปก็คือรื้อเพื่อที่จะสร้างใหม่ในรูปแบบเดิม
เพราะว่าของเก่าคือมันพังเสียหายอย่างหนักแล้วนะครับ

เพราะในโลกโซเชียลเขาถามว่าโอ้โหลื้อทำไมลื้อทำไม